เวลาไฟไหม้ขึ้นมาพวกพี่คิดจะเอาอะไรออกมาจากบ้านบ้าง
เอาชีวิตออกมาก่อนเลยครับ ถูกต้องเลยครับ
บางคนถ้าตัวใหญ่หน่อยพี่เบิร์ตรักครอบครัว
อุ้มลูกมาจูงเมียมา บางคนมีแรงขึ้นมา อ่า
เอาตู้เย็นออกมาด้วยเอาทีวีออกมาด้วย เออ
แต่ผู้ชายคนนี้หยิบอะไรมาบอกได้แค่ว่าเป็นขวดครับ
ออกมาไกลๆเจ้านะฮะมันมีแนวระเบิด
แม่ไพ่เจ้ามาเบิ่งไฟไหม้บ้านตาแปลกแม่ล่ะ
โอ้โหพี่แกชิวเลยฮะ ขวดเหล้าครับ เอาอะไรออกมา
ถือมาขวดหนึ่ง ชายคนนี้นี่แหละก็คือเจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุครับ
แต่เจ้าตัวเหมือนไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไรเลยอะพี่เบิร์ต

ชาวบ้านก็ต้องบอกพี่รีบรีบเดินออกมาเดี๋ยวมันจะระเบิด
เจ้าตัวก็ค่อยชิวค่อยเดินออกมา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หนองบัวลำพูครับ
ห่วงขวดเหล้าเฉยเลยชาวเน็ตก็มาแสดงความเห็นว่า
โอ้โหแม้บ้านจะไฟไหม้ที่ต้องปลอดภัยคือขวดเหล้านะฮะ
บ้านเป็นที่พักใจแต่เล่าเป็นที่พักกาย
ห่วงแต่ขวดเหล้าจะนอนไหนล่ะคราวนี้
นี่คือความเห็นชาวเน็ตเจ้าของคลิปบอกว่า
ชายเจ้าของบ้านคนนี้สติไม่ค่อยสมประกอบครับ
แถมยังติดสุราหนักด้วยเขาเนี่ยนะ
เคยพยายามจะเผาบ้านตัวเองมาสองรอบแล้วอะ
แต่ไม่สำเร็จสักรอบจนกระทั่งรอบนี้สาแก่ใจพี่เขาแล้ว
ไหม้แทบไม่เหลือซากเลยนะครับ

อาจจะต้องเอาขวดเหล้ามาหนุนหัวนอนนะฮะ